ทุกผู้ชมครับเรื่องของมาเฟียแท็กซี่เนี่ย

เขาก็ออกมายืนยันบอกไม่มีไม่มี
ล่าสุดมีอีกแล้วนะฮะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ผมก็มาต่อแถวไง ไม่ก็ ไม่ได้ชมรม เออแล้วพี่มาเกี่ยวอะไรอะ พี่อยู่ในชมรมเขาเปล่า เออพี่ไม่อยู่แล้วผมผมอยู่อะ ห้าแปดห้าหกทอทหารสอเสือ
อ้าวพี่ทำไมออกอย่างนี้
นี่ครับทุกผู้ชมครับคือมีการลงไม้ลงมือกันนะฮะมีแท็กซี่คันหนึ่งเข้ามาจากที่อื่น
บอกพี่อยู่ชมรมนี้ด้วยเหรออ่านี่ฮะขับรถมาจอดมาประกบข้างนะครับ
เปิดกระจกถามนะครับโชเฟอร์เจ้าของคลิปก็เลยบอกว่าไม่ได้อยู่
ชมรมอะไรเหรอ ผมมารอรับผู้โดยสาร จากนั้นก็เลยถูกโชเฟอร์แท็กซี่เจ้าถิ่น
ที่ขับรถมาประกบแล้วถาม ไล่ให้ไปต่อท้ายแถว เจ้าของคลิปไม่ยอมนะ
บอกก็ผมมาก่อน สุดท้ายบานปลายนะฮะ พอลงไปจะพูดจะคุยกันถูกชกนะครับ
จนบาดเจ็บนะฮะสามทุ่ม ของวันจันทร์คือเมื่อวานนี้นะครับ
จันทร์ที่ห้ากันยายน นี่ตอนจะเดินลงมา กะว่าจะมาเคลียร์ คือ ไม่ได้ถึงขั้นแบบ
ห้ามมารับแต่ให้ไปต่อท้ายแถวนู่น เพราะไม่ได้อยู่ชมรม อ่าเขา ค่ะแต่ โชเฟอร์คันนี้

เขามาส่งลูกค้าพอดีส่งเสร็จก็รอลูกค้าต่อ แล้วผมผิดตรงไหนก็ผมมาก่อนพี่
ใช่ ที่มาจอดประกบ คือสุดท้ายท้ายคลิปเนี่ยมีคนแถวนั้นมาห้าม อ่ามา ค่ะ มาดูมาห้ามกัน
แล้วก็คนที่ก่อเหตุก็เลย หลบหนีไป เรื่องนี้นะฮะทางโชเฟอร์แท็กซี่เจ้าของคลิปนะ
ที่บาดเจ็บด้วยนะครับ ก็ร้องไปยังเพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะและคุณเอกภพ
เหลืองประเสริฐนะครับ ผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดก็พาคนเจ็บนะฮะคือ
คุณทรงชัย แซ่ตั้นนะเป็นโชเฟอร์แท็กซี่ที่ถูกทำร้ายนะครับไปแจ้งความที่
สพคูคศ นี่แล้วก็ชี้ร่องรอยความเสียหาย ของรถแท็กซี่ ที่ถูกรถคู่กรณี
ถอยมาชนด้วย นอกจากทำร้ายแล้วยังถอยรถมาชนนะฮะ คุณทรงชัยบอกว่าเมื่อวานนี้
ส่งผู้โดยสารย่านคลองสี่ลำลูกกา จากนั้นมาจอดรถรอรับผู้โดยสารที่
บี ที เอส สถานีคูคศแท็กซี่คู่กรณีขับมาตีคู่นะแล้วก็อย่างที่บอก
เปิดกระจกถามอยู่ชมรมหรือเปล่า พอบอกไม่ได้อยู่แล้วคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยฮะ
ฝั่งคู่กรณีถอยรถมาชนนะฮะ พอลงไปจะเคลียร์ก็ถูกชกถูกต่อยนะครับ

นี่ฮะคือช่วงที่เกิดเหตุนี่
คนเจ็บนี่เขาบอกเขาบันทึกคลิปเหตุการณ์ไว้ได้หมด
นี่อันนี้คือคนที่เขาอยู่แถวนั้นที่เขามาช่วยมาเป็นพยานให้
ภาคภูมิเป็นพยานนะมันปาดผม ผมเห็นแล้ว อ่า
คุณเอกพบนะครับบอกว่าเหตุการณ์ที่
เกิดขึ้นเนี่ยมันถือว่าเกินกว่าเหตุนะที่
ลงไม้ลงมือทำร้ายกันแล้วในช่วงเวลาแค่
เดือนเดียวมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นถึงสองครั้ง
อยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยจัดการให้เด็ดขาดไปเลยนะฮะ
แล้วก็ฝากไปถึงท่านผู้ว่าปฐุมนะให้ช่วยมาดูแลเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ เรื่องนี้มันโทษโรงพักอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
นะครับในจังหวัดปฐุมธานี
ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านต้องมาแก้ไขปัญหา มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน
อย่างนี้กระทำต่อหน้าลูกค้าที่กำลังรออยู่อย่างนี้นะครับ
มันสร้างความหวาดกลัวสร้างความไม่ปลอดภัยให้เกิดขึ้น
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้อยู่แล้ว
จุดเดิมซ้ำพฤติกรรมเดิมในคลิปก็พูดชัดเจนว่าเป็นสมาชิกชมรมหรือเปล่า
ถ้าไม่ใช่ถอยไปนะครับถนนสาธารณะมันไม่ควรมีเหตุการณ์แบบนี้
ทางสพคูคศบอกว่าเดี๋ยวจะสืบสวนหาตัวแท็กซี่ที่ก่อเหตุให้นะฮะ
เพราะว่าเห็นป้ายทะเบียนชัดเจนในคลิปนะครับเพื่อจะได้นำมาดำเนินคดีกัน
แต่ก็อย่าลืมเรื่องชมรมอะไรด้วย
ตกลงไม่มีใช่ไหมคะมาเฟียแท็กซี่หรืออะไร
ตอนนั้นเขาก็เคยให้สัมภาษณ์บอกไม่มีไม่มี
ใครอยากมาจอดรอรับผู้โดยสารที่ใต้รถไฟฟ้า บี ที เอส รับเลย
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรก็ต้องหาคำตอบนิดนึงเนาะ